ท่านผู้ชมครับวันนี้เราตามเรื่องนี้ให้นะครับ
เพราะว่าโอ้โหได้เห็นข่าวได้ยินข่าวแล้วก็
เออมันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเหรอนะ
เป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติดถูกคุมขังอยู่ในห้อง
คืนนั้นดาบตำรวจคนนี้เข้าเวรคนเดียว
ภาพจากกล้องวงจรปิดที่เป็นหลักฐานชัดเจนเนี่ย
ในพื้นที่ของสอนอเนี่ยเขาบอกโอ้โหความผิดชัดอะ
เปิดประตูห้องขังแล้วพาผู้ต้องหาหญิงคนนี้ออกไป
ข่มขืนกระทำชำเลาเขาด้วย
สุดท้ายก็ปล่อยตัวผู้ต้องหาไป ความผิดนี้ร้ายแรงนะฮะ ร้ายแรงค่ะ
ดาบตำรวจสุพศบุญทิพย์ ผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบราม
สอนอบุคโลนะครับ ก่อเหตุพานางสาวมนัสวี
อายุสี่สิบแปดปี กับนางสาวแพรวายคนนึงนะครับ
เป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติดคดียาไอซ์ออกจากห้องขังของสนบุคโลสองคนเลยนะฮะ
ไปห้องพักของตัวเองแบบนี้ไม่ได้นะฮะ
คือจะเป็นผู้หญิงผู้ชายอะไรคนไหนเขาผู้ต้องหา นะมาปล่อยเขาออกไปได้ยังไงนะครับ
แล้วพาเขาไปทำแบบโอ้โหไม่ดีไม่ร้ายด้วยนะครับ
ตอนนี้ ถูกลงโทษถูกไล่เอาความผิดอยู่นะครับ
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้ลงพื้นที่

ที่นี่เนี่ยมีอาคารที่ทำการอยู่สองแห่งนะฮะ

เป็นสนบุคโลกับสนสำเรอาคารตรงนี้เขามีสองสอนอ
พื้นที่ที่เกิดเหตุอยู่ในความรับผิดชอบ
ของพนักงานสอบสวนสนสำเรนะสำหรับคดีที่เกิดขึ้น
จุดเกิดเหตุเป็นอย่างนี้ครับ เกิดเหตุที่ชั้นสองเป็นห้องควบคุมตัวผู้ต้องหา
ในสัดส่วนของสนบุคโล แผนผังอาคารเขาเป็นอย่างนี้นะครับ
ทุกผู้ชมครับเขามีสองสอนออยู่ในอาคารเดียวกันนะ
จุดเกิดเหตุเป็นชั้นสองห้องควบคุมตัวผู้ต้องหาของสนบุคโล
ในห้องด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นห้องประชุม
ขวามือเป็นห้องวิทยุ ตรงกลางเป็นห้องควบคุมตัวผู้ต้องหา
แล้วตรงกลางเนี้ยท่านผู้ชมดูตามภาพนะฮะแผนผังอย่างนี้นะฮะ
ตรงกลางของห้องควบคุมตัวผู้ต้องหาเนี่ยเขาแบ่งเป็นด้านซ้ายเป็นห้องผู้ต้องหาหญิง
ด้านขวาห้องผู้ต้องหาชาย ค่ะนะฮะ แล้วก็มีโต๊ะสิบเวรทำหน้าที่ควบคุมตัวผู้ต้องหา
ต้องนั่งคอยควบคุมคอยควบคุมตลอดใช่ไหมใครจะมาจะเยี่ยมจะอะไรจะหนี
จะทำร้ายอะไรกันเองทำร้ายตัวเองหรือเปล่า
คนที่เข้าเวรต้องคอยดูตลอดโต๊ะสิบเวรตรงนั้นนะครับตรงกลางนะฮะ
ช่วงเกิดเหตุนะครับ ประมาณเที่ยงคืนนะเมื่อคืนวันก่อนนะครับ
ดาบตำรวจสุพศบุญทิพย์ผบหมู่งานและป้องกันและปราบรามสนบุคโล
ตอนนั้นทำหน้าที่สิบเวรอยู่นะครับต้องอยู่ที่โต๊ะควบคุมตัวผู้ต้องขัง
อยู่ดีครับเขาอยู่คนเดียววันนั้นเข้าเวรคนเดียว
ไขกุญแจห้อง ห้องขัง แล้วพาผู้ต้องหาหญิงสองคน ค่ะ
นางสาวมนัสวีกับนางสาวแพรวาออกจากห้องคุมขัง
แล้วขึ้นไปยังห้องพักส่วนตัวของตัวเองที่เป็นแฟลต์ของโรงพัก ของสถานีตำรวจ
มีกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้ชัดเจน
ขึ้นไปตอนเที่ยงคืนแล้วช่วงเช้าแปดโมงเช้านะฮะ
ตำรวจจะมาเบิกตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนไปศาล
ไม่เจอฮะก็ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด
แล้วพาทั้งสองคนออกไปแล้วขึ้นลิฟต์ไปยังห้องพักของตัวเอง
คืออาคารแห่งเนี้ยเขาเป็นทั้งส่วนของสนบุคโลสนสำเร
แล้วก็เป็นแฟลตที่พักตำรวจด้วย ตัวเองก็เลยถือโอกาส ค่ะ
ไขห้องคุมตัวผู้ต้องหาพาผู้ต้องหาหญิงสองคน
คดียาเสพติด ออกจากห้องคุมตัวขึ้นลิฟต์เข้าห้องตัวเอง
เจ้าหน้าที่ก็เลยไปตามดาบสุพศที่ห้อง แล้วก็เอาตัวมาสอบปากคำ
นะฮะแต่ทีเนี้ยการสอบปากคำพื้นที่มันคาบเกี่ยวหน่อย
แฟลต์ห้องพักเนี่ยมันเป็นพื้นที่สอนอสำเรย์
การกระทำความผิดมันไปอยู่ตรงนั้นด้วย ก็เลยต้องคุมตัวมาในส่วนของสอนอสำเรก่อนนะ ค่ะ
ก็เรียบร้อยฮะสอบปากคงปากคำโอ้โหภาพมันชัดอะว่าคุณพาเขาออกไปอะ
แล้วพอเช้าจะเอาไปสารนี่หายหาไม่เจอผู้ต้องหา
ทีมข่าวไปตรวจสอบบริเวณห้องควบคุมตัวผู้ต้องหาของสนบุคโลด้วยนะครับ
ซึ่งอยู่ที่ชั้นสองของอาคารนะครับด้านหลังจะมีบันไดนะครับ
สามารถเดินออกไปขึ้นลิฟต์ได้นะครับมีทางเชื่อมไปอาคารแฟลตที่พักอาศัยของตำรวจ
ไม่ต้องเดินผ่านห้องทำงานใครเลย เห็นไหม นี่ไงคะ
ก็แน่นอนว่าเขาอาจจะสร้างไว้เพื่อความสะดวกของเจ้าหน้าที่ ค่ะ
ทำงานเสร็จก็เดินเชื่อมตัวบันไดเชื่อมอาคารแล้วก็เข้าที่พักได้
สบายสบาย ค่ะ ไม่ต้องเดินผ่านข้างล่าง แต่ในมุมหนึ่งก็เนี่ยแหละฮะ
ดาบสุพศที่ก่อเหตุเขาก็เลยพาผู้ต้องหาออกมาแล้วเข้ามาทางนี้เลย
ไม่ต้องผ่านข้างล่างแล้วมีคนเห็นว่าเฮ้ยคุณพาตัวผู้ต้องหาไปไหนอะไรยังไง
กลายเป็นช่องโวไป คุณภูริพัฒน์บุญนินเนี่ยเดินไปสำรวจพื้นที่เป็นอย่างเงี้ยนะครับ
เดินออกไปเนี่ยสบายเลยนะ ด้านหลังมีบันไดสามารถเดินออกไปขึ้นลิฟต์
มีทางเชื่อมอาคารแฟลตที่อาศัยของตำรวจด้วยไม่ผ่านที่ทำงานใครเลย
ลับตาคนช่วงกลางคืนนี้ยิ่งไม่มีใครเห็นนะครับ หากพาใครขึ้นไปในแฟลตนี่สบายมาก
เราก็ไปตรวจสอบนะครับว่าห้องพักของดาบสุพธเนี่ยอยู่ชั้นไหนของอาคารแฟลต์ตำรวจแห่งนี้
แต่ว่าไม่มีใครให้ข้อมูลนะครับตรงนี้นะครับอาคารแฟลต์แห่งนี้มีทั้งสิ้นสิบสี่ชั้นนะครับ
แต่ละชั้นมีห้องพักอยู่ประมาณสิบห้าห้อง ไม่มีการแบ่งแยกชั้นยศของผู้พักอาศัยนะครับ
ว่ายศไหนอยู่ชั้นไหนอะไรยังไง ชั้นหนึ่งถึงสี่เนี่ย
จะเป็นสำนักงานปฏิบัติงาน แล้วจะมีทางเชื่อมไปชั้นสี่
ซึ่งจะแบ่งเป็นจุดที่พักอาศัยชั้นห้าถึงชั้นสิบสี่เนี่ย
คือห้องพักของตำรวจ ดาบสุพศเมื่อวานนี้
หลังจากถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีไปใช้หลักทรัพย์สองแสนบาทนะครับ
ประกันตัวถูกแจ้งข้อหาคือช่วยเหลือผู้ต้องหา
พ้นจากการควบคุมของเจ้าพนักงาน เจ้าตัวเองก็มาขนย้ายข้าวของ
จากแฟลตไปแล้วนะครับ ตำรวจนายหนึ่งที่อยู่ในแฟลตเนี่ย
บอกว่าปกติดาบสุพศ เป็นคนชอบดื่มเหล้า นะ ค่ะ
แต่ละครั้งเนี่ยก็จะดื่มกับเพื่อนตำรวจด้วยกันนี่แหละ
ด้านหลังแฟลต ปกติเป็นคนดีนะตั้งใจทำงานขยันขันแข็ง
เขาอยู่กับลูกนะแต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ย
ก็ไม่รู้ว่าดาบสุพธเนี่ย คิดอะไรอยู่ถึงไปทำแบบนี้นะฮะ
เขาก็เป็นคนคนดีคนหนึ่งเดี๋ยวว่าเขาก็เมาติดกินเหล้าไปนิดนึงแค่
ปกติเขากินเหล้าบ่อยไหมก็ก็มีเวลา
ผมเห็นเวลาไม่เข้าเวรส่วนมากก็จะไปกินอยู่แต่แต่แต่ละโรงพักเนี่ยไม่ได้ไปกิน ครับ หลังโรงพักเนี่ย วันเกิดเหตุเขาได้คุยอะไรกับใครไม่ได้คุยกับพี่ไหมว่า ไม่ได้ไม่ผมไม่ได้เจอกับเขาเพราะผมผมอยู่สืบนะครับทีนี้ไม่
ไม่ค่อยได้เจอกัน อืมแต่โดยปกติเขาก็ตั้งใจทำงานอยู่ แต่ติดกินเหล้าหน่อย ครับใช่ครับใช่ใช่ ครับแกไปกินเหล้าเวลาผมเห็นเวลาแกไม่เข้าเวรแกแต่งแกแต่งเกงขาสั้นแกก็ไปกินเหล้าข้างหลังกันนะ เออทำตาม ภาษาแก ผม ไม่เข้าใจเหมือนกัน ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจครับไม่เข้าใจ อืม อืม คิดไหมว่า แกจะมาทำอะไรแบบนี้เนี่ย พี่ อืม อืม เขามีปัญหาอะไรไหมโอ้โหถึงมาเขาเขามีลูกมีเมียไหมปกติ เขาก็ตอนนั้นเขาเขาก็มีอยู่นะครับแล้วก็
ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ไม่น่าเชื่อนะครับจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นหลังจากเกิดเรื่องขึ้นนะครับพลตำรวจตรีสำริดชิงดวง ขออภัยครับพลตำรวจตรีสำริดตรงเตานะครับผู้บังคับการตำรวจ
ครบาลแปดนะครับ บอกว่าตอนนี้ได้แจ้งข้อหาเพิ่ม
กับดาบสุพศด้วยนะครับเป็นความผิดตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ด ฐานปฏิบัติ
หน้าที่โดยมิชอบนะครับแล้วก็เซ็นคำสั่งไล่ออกจากราชการเอาไว้แล้วนะครับ
เนื่องจากเป็นการกระทำผิดที่ร้ายแรงที่เหลือก็คือการสอบวินัย
แล้วก็ดำเนินคดีอาญานะครับโดนทั้งสองอย่างนะครับ
แต่ตอนนี้ไล่ออกจากราชการแล้วนะครับ เราไปที่ชุมชนด้านหลังโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
แถวฝั่งธนบุรีนะครับ เพื่อที่จะไปตามหาผู้ต้องหาที่ดาบสุพธเนี่ย
ไขกุญแจห้องขังพาออกไปพาไปที่ห้องพักของตัวเองในแฟลต์ตำรวจนะ
ไป อนาจารย์ข่มขืนหรือว่าจะหลับนอนอะไรกับเขาก็แล้วแต่แล้วก็ปล่อยเข้าไปเลยทั้งสองคน
หนึ่งในนั้นคือนางสาวนัสวีตามข้อมูลที่ได้เนี่ยคือเขาอยู่ตรงเนี้ย
เป็นพื้นที่ชุมชนหลังโรงพยาบาลแห่งหนึ่งย่านฝั่งทนนะครับ เพื่อนบ้านของนางสาวนัสวี
บอกว่านางสาวมนัสวีเนี่ยมีลูกมีสามีนะครับ ลูกก็อยู่ที่บ้านแถวนี้นี่แหละนะ
แต่ว่าตัวของนางสาวมนัสวีเขาไปอยู่กับสามีที่อื่น
คือนิสัยเนี่ยก็เป็นคนค่อนข้างอารมณ์ร้อนหน่อยนะค่อนข้างแรงหน่อยนะครับ
มีปัญหากับที่บ้านเองด้วยนะครับก็เลยไม่ค่อยอยู่ที่บ้านที่ชุมชนย่านนี้
เคยเห็นเขาอยู่เลยเข้าเข้าออกออกอยู่ ทำงานทำการอะไร เห็นเขาว่าอยู่ร้านเสริมสวยนะเห็นข้าวก็บอก เอออยู่เสริมสวย
เขาจะมาดึกดึกไม่เกรงกลัวใคร เหรอ คือยังไงอะไม่เกรง

มองนะที่มาบ้านหลานเห็นนะ ที่เห็นนะนะ
มองเขาจะกล้ากั้นนะครับรถขับเรืออะไรอย่างนี้ขับรถอย่างนี้ก็จะแกล้งให้เชี่ยวอยู่
ก็เห็นเขามีผัวแล้วไม่ใช่เหรอ อ๋อ เขาก็มีผัวแล้ว อ๋อเขาก็มีผัวแล้ว อืมมีลูกยังเล็กอยู่เลยนะ
ท่านผู้ชมครับ พี่สาวกับแม่ของนางสาวมนัสวีนะครับบอกว่านางสาวมนัสวีเนี่ย
เขาออกจากบ้านไปอยู่กับสามีใหม่ได้เกือบสิบปีแล้วก็ทิ้งลูกเอาไว้
ให้ทางครอบครัวเนี่ยดูแล คือครอบครัวเองเขาบอกว่าเขาก็เอือมระอา
กับพฤติกรรมนะครับเพราะว่ามีปัญหาเรื่องยาเสพติด เข้าออกคุกอยู่ตลอดนะครับ
ก่อนที่จะเกิดเรื่องในครั้งนี้ก็เคยติดคุกคดียาเสพติดมาแล้วพ้นโทษออกมา
เอาถูกจับอีกคือไม่เลิกเสียทีนะครับ ทางบ้านเนี่ยเขาก็สงสัยนะครับ
ว่า เคยติดยามาก่อนหน้านี้ครั้งหนึ่งเมื่อช่วงต้นปีนะครับ
แล้วก็ทีเนี้ยพอไปถูกเข้าคุกออกมาครั้งนี้ถูกจับ นี่มามีปัญหาตรงเนี้ย
ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรยังไงขึ้นอยู่ดีตำรวจพาออกจากห้องคุมขัง

เขาเขาก็ไม่ได้กลับมาอยู่ที่บ้านเขาก็ไปอยู่กับผัวเขา

แต่เราก็ไม่ได้มาอยู่กับเราหรอก

เขาไม่อยากเข้ามาอยู่ก็ไม่ได้อะไรกับเขาไง

เขาก็อยากอยู่ข้างนอกอยู่แล้วเพราะอยู่ที่นี่ก็เหมือนกับว่า
บังคับเขามากเกินไปเขาก็ไม่อยากอยู่